สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ข้าวใส่ไข่ใหม่ให้เยอะนะฮะ
กลับมาเจอกันสามสิบธันวาคม วันทำงานวันสุดท้ายของบางคนที่ตอนนี้ยังอยู่กรุงเทพกันอยู่นะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้ วันนี้วันวันนี้วันทำงานคุณพี่มานะคะ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณพี่หนุ่ม เข้าสิคะคุณพี่ สวัสดีครับ
เข้า ดีมากเธอสวัสดีนะ วันนี้เหมือนพี่หนุ่มไม่อ่านไลน์กลุ่มเราใส่สีแดงกันหมด
ปรากฏไม่ได้นัดกันนะบังเอิญดูสิจริงเนี่ยมาเป็นสีแดง
สีนี้เหรอ เดี๋ยว พอพอเป็นเคารพธงชาติเสร็จกลับมาจะเป็นสีแดง
อ่าใส่สีแดงเลย ฉันเข้าใจเธอมีอยู่วันหนึ่งฉันตุยกันตอนเย็น
ฉันหลับตอนสี่ห้าโมงเย็น เออฉันเข้าใจเธอ อืมพี่ไม่ได้หลับ
ฉันจะไม่อารวาสเธอมีอยู่วันหนึ่งเธอเหมือนโลกมันหมุน
สมมุตินอนแล้วมันเป็นสัญลักษณ์ของการตายเร็วนะเธอ
ถ้าสมมุติเราตอนเย็นเนี่ยจริงเธอต้องทำอะไรแอคทีฟมีเวลา

จะได้ตื่นใช่ไหมพี่

ลากินแบ่งรัฐบาลออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใครถูกกันบ้างก็สามารถที่จะส่งเข้ามาในทวิตเตอร์นะครับ

ศูนย์หกแปดนะครับรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
แล้วก็เลขท้ายสองตัวนะครับสามหกเห็นไหม

ไม่เห็นจะจับได้ถูกไม่เห็นจะมีความเกี่ยวข้อง

ก็เขาก็บอกให้ตามต่อไงรองวดหน้า
เพราะว่าอันนั้นน่ะอีกเทปนึงมันออกใกล้กับ
งวดนั้นนั่นแหละเนาะอืม

โอ้พี่เมย์ดูในตารางสิ
เลขมีเลขสองตัวใช่ไหมตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า

แล้วสรุปที่เขาแบบไม่ให้ซื้อกันมันออกมาเลข

วันนี้โอมิคอนไปเท่าไหร่แล้ว

ยังเจ็ดร้อยสี่สิบถูกไหมคะ

ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนมาจนถึงยี่สิบเก้าธันวาคม

เป็นเก้าร้อยสามสิบสี่รายสำหรับโอมิครอนค่ะ

ติดเชื้อกันในประเทศเนี่ยค่ะสามร้อยห้าสิบเจ็ดราย
ทีนี้เนี่ยถ้าจะเป็นเฉพาะวันที่ยี่สิบเก้านะคะ
เพิ่มขึ้นมา๑๙๔ราย

ติดเชื้อในประเทศในหนึ่งร้อยหกราย
ทีนี้เนี่ยค่ะจากการดูตัวเลขที่เราเห็นกันเนี่ย
แนวโน้มพบการติดเชื้อในประเทศเพิ่มมากขึ้น
กว่าผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ

มันเริ่มมีการชะลอตัวในการเข้ามาประเทศไทย
เพราะเทสแอนโกเราปิดไปตั้งแต่แบบว่า
สัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ส่วนสำหรับยอดผู้ติดเชื้อถ้าเป็นในประเทศไทยนะคะ
สำหรับวันนี้ สามพันสามสิบเจ็ด ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม ยี่สิบห้า รายด้วยกันนะคะ

เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญบางคนก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ผู้ที่ได้รับวัคซีนครบสองเข็ม

ความรุนแรงลดลงจากเดลต้านะคะ
แล้วก็จะเป็นเหมือนการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายหรือเปล่า

เนื่องจากว่าการสร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสเนี่ย

ก็คือหนึ่งฉีดวัคซีนเนี่ยได้แล้ว
หรือว่าสองหลังจากมีการติดเชื้อเนี่ย

หากคนที่ได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้ว

และที่สำคัญคือเมื่อหายแล้วเนี่ย
ก็จะเกิดเป็นภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ
เหมือนเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายขึ้นมาหลังจากการติดเชื้อด้วยนะ

อันนี้หมายถึงว่าถ้าสมมุติ

บางคนเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเป็นแบบว่าบูสเตอร์เข็มที่สามถูกไหมคะ
แต่ปรากฏว่าคุณไปติดโควิดมาก่อนอย่างนี้
มันก็เหมือนเป็นการกระตุ้นภูมิเหมือนกัน

เป็นบูสเตอร์เข็มที่สามกันไปเลยนะคะ

ทีนี้นะคะขนส่งต่าง

หรือว่าจะมีการเดินทางกลับบ้านไปเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าเราต้องปลอดภัย

กระทรวงสาธารณสุขเขาเลยมีการทำหนังสือ

เรื่องของการเดินทางต่าง
หากว่าเป็นรถโดยสารปรับอากาศ

ขอให้พักรถทุก๒๓ชั่วโมง

ก็จะต้องมีการแบบว่าปิดแอร์
เปิดประตูระบายอากาศให้มันมีระบบหมุนเวียนในรถหน่อย
สำหรับพนักงานแล้วก็ผู้โดยสาร
มีการคัดกองความเสี่ยงก่อนการเดินทาง

ไม่มีการแบบว่าเสิร์ฟเครื่องดื่มอาหารต่างงดทั้งหมดนะคะ
ล้างมือบ่อยแล้วก็ต้องมีการทำความสะอาด

อย่างรถโดยสารเวลาเราขึ้นไปบางทีมันมีราวเนอะ
เบาะที่นั่งเอ่ยทางเดินต่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องทำความสะอาดตลอด

ขอให้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็อาบน้ำทันที
นี่คุณหมอนี่แนะนำมาเป็นแบบนี้เลย
น้ำทันที ใช่เหมือนกลับไปเป็นก่อนหน้านี้
ที่เรามีการทำแบบนี้กันก็ทำกันอีก
แล้วก็ต้องขอความร่วมมือปฏิบัติตามอีกหนึ่งอย่าง
ก็คือว่าหลังจากกลับมาจากช่วงปีใหม่ปั๊บ

หรือว่าถ้าสมมุติใครที่จำเป็นจะต้องเข้างานจริง
มีการคัดกองก่อนเข้าไปทำงาน

ไม่ใช่ไม่ใช่อาทิตย์ละรอบสองรอบ

เขาบอกว่าวันเขาบอกเช้าเย็น

กว่าจะเจอจะต้องบางทีตอนเช้าตรวจเจอ
ตอนเย็นตรวจไม่เจอ ผมได้ยินแต่ว่า เขาให้ตรวจเอ่อเขาให้ตรวจก่อนเข้างานสองชั่วโมง
สมมุติคุณจะไปเข้างานที่ไหนไปงานอะไรอะไรอย่างเงี้ย

อืมอย่างที่คุณหมอเขาแนะนำเอาไว้

ขอให้ตรวจถ้าเป็นไปได้เพื่อความปลอดภัยคือทุกสิบสอง
อันนี้เฉพาะสำหรับคนที่จะไป ที่ทำงาน
หมายถึงว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่

คุณหมอบอกว่าบางทีสี่สิบแปดชั่วโมง
ก่อนที่จะเข้าไปงานอาจจะไม่เพียงพอ
บอกว่าตอนนี้อาจจะต้องเป็นแบบสิบสองชั่วโมง
หรือไปตรวจก่อนเข้างานเลยต้องเป็นแบบนั้นเลย
ใช่นะคือที่ผมได้ยินมาคือตรวจก่อนเข้างานละสองชั่วโมง

คุณฮิวแจ็คแม่นติดโควิดเหมือนกันค่ะ

ก็ทำให้การแสดงละครบอร์ดเวย์ที่เขามีอยู่
หลายเรื่องทีเดียวต้องหยุดกันไปช่วงนี้
จริงบอร์ดเวย์ในที่อเมริกาเนี่ยค่ะ

ไม่ได้มีการแบบว่าแสดงละครอะไรกันเลย
ทีนี้เนี่ยเพิ่งกลับมาเปิดเมื่อเดือนกันยาเองค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอไปเล่นปุ๊บ

ก็กลายเป็นว่าต้องหยุดต้องหยุดต้องหยุดกันไป

แต่จริงต้องบอกว่าฮิวแจ็คแม่นเองเนี่ย
คืออาการเขาน้อยมากแทบไม่แบบ

คือมีคันคอแล้วก็มีน้ำมูกไหลค่ะ

เนาะก็อันนี้ก็คือเกี่ยวกับโควิดในวันนี้อย่างที่บอกว่า

ตอนนี้หลายคนก็ได้กลับบ้านกลับช่องกันแล้วล่ะ

ค่ะฝรั่งเศสเองยอดติดเชื้อก็แบบ
ขึ้นมาเยอะมากทีเดียวนะคะ
ในรอบ๒๔ชั่วโมงประมาณสองแสนกว่าราย
เยอะเป็นประวัติการของเขาเลยเหมือนกัน ครับ

คุณศรีสุวรรณจัญญาหรือพี่ศรีเนี่ยนะครับ
ก็เปิดเกมนะครับต้อนรับทิศสมปอง
คือเมื่อวานเนี้ยทางมหาสมปองแกศึกนะครับ
พอศึกแล้วเนี่ยก็วันนี้แกก็เริ่มเปิดตัว

วันนี้มาเปิดตัวมารายการแล้วก็ไปแถลงข่าวแล้ว
แต่ประเด็นก็คือทางฝั่งของพี่ศรีสุวรรณเนี่ย
แกก็ลงข้อความมานะฮะลองดูอะลองดูนะ มาน้ำมือ มา ข้อความพี่ศรี นี่ยินดีต้อนรับอดีตพศ ในมหาสมุทรแห่งโลกียะบวชมาหลายปีคงไม่ทำให้กิเลสน้อย เนี่ยนะฮะหาก ข้อความของพี่ ศรี
บ่มเพาะให้มีกิเลสตัณหาเพิ่มมากขึ้นใน
รกิจของตนอันนี้นะอันนี้ก่อนหน้านั้นนะล่าสุดวันนี้ก็ลงอีก ประมาณลงอีกลงอีกประมาณว่าแบบนี่สงสัยไหมว่าพอสลาสิกขามาแล้วทำไมมีธุรกิจมากมายเป็นเศรษฐีในบันดลเอาเงินมาจากไหนจะมีพศสักกี่รูปที่
ถูกเรียกหลังศึกว่าบวชแล้วรวย วันนี้ทางฝั่งของทาง อดีตพระสมปอง อืม

เขาก็เลยจะมุ่งแต่พวกธุรกิจ คือเอาง่ายๆถ้าสมมติพรรคเพื่อไทยตอบปุ๊บพรรคเพื่อไทยก็มีสิทธิ์โดนยุบนะ หมายถึงเอาเงินไปให้คนอื่นตามกฎของพรรคการเมืองอะมันไม่ได้อยู่แล้ว อืม โอ้เห็นไหมเห็นนี่มีคลิปเออมีคลิปด้วยนะวันนี้ ก็เป็นเรื่องไปแล้วหลังจากนี้ปุ๊บนี่ไปเต้น

มีเมีย ก็นั่น ไงวัน นี้ถามบอกใส่กางเกงในยังบอกใส่แล้ว อืม อยู่ในผ้าเหลืองเกือบสามสิบปี มัน ไปทำไมเออ เพราะว่าสามสิบปีอยู่ในผ้าเหลืองเป็นเณรสิบปีมั้งแล้วก็มาเป็นพระอีกเกือบยี่สิบปี เนี่ยนะ อะโอเคนะครับเดี๋ยวไปครบธงชาติก่อนนะเดี๋ยวกลับมา

ชนกับรถคู่กรณีเจ้าหน้าที่จึงให้เป่าแอลกอฮอล์พบว่าเมื่อเป่าปุ๊บแอลกอฮอล์มันมีปริมาณสูงอะ สูงเกินกว่ามาตรฐานของกฎหมายกำหนด
ขณะเดียวกันนายพิธวัฒน์น้องชายของคู่กรณีก็บอกผู้หญิงคนนี้เมา แล้วก็ขับรถมาชนท้ายของพี่ชายนะครับตนจึงเข้าไปขอคุยดีๆแต่ผู้หญิงคนนี้ก็โวยวายอ้างชื่อนายตำรวจยศใหญ่ๆแล้วก็นักข่าวอ้างชื่อนักข่าวด้วยนะ หลายคนซึ่งตนเนี่ยไม่อยากจะไปเอาเรื่องอะไรด้วยถ้าคุยกันนักข่าวชื่อ

ค่ะต้องบอกว่าหมูย่างเมืองตรังไปตรังก็ต้องซื้อเพราะมันเป็นของดีของเด่นของเมืองตรังจริงค่ะแต่ว่า ถึงแม้ว่าราคาหมูจะแพงถามว่าคนต่อคิวยังซื้อไหม
ก็ยังต่อคิวซื้ออยู่เยอะมากทีเดียวนะคะแม้ราคาหมูย่างจำเป็นจะต้องปรับตัวสูงขึ้นเพื่อให้สามารถอยู่ได้ต่อตามสภาพราคาหมูหน้าฟาร์มที่ปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆวันพระปกติเนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วช่วงทุกๆวันพระแต่ว่าช่วงนี้ก็คือกลายเป็นว่า ราคามันสูงแบบ ในทุกๆวันนะคะแต่วันพระจะแพงขึ้น ตลอดเลยอะ
ด้านผู้ประกอบการหมูย่างในจังหวัดตรังเองอะค่ะเขาก็เปิดเผยบอกว่าราคาหมูหน้าฟาร์มเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด บาทซึ่งสูงที่สุดในรอบห้าสิบปี แล้ว
ทางฟาร์มเลี้ยงหมูก็ยังบอกบอกว่าราคาหมูเนี่ยยังจะปรับราคาขึ้นไปอีกนะคะโดยที่ไม่มีเพดานด้วยทำให้ผู้ประกอบการหมูย่างในจังหวัดตรังกว่าหกสิบรายเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเพราะว่าเป็นอาชีพที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ซึ่งตัวเขาเองเขาไม่อยากจะปรับราคาหมู
ย่างขึ้นเลยเพราะว่าสงสารผู้บริโภคนะคะในยุคเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้เนี่ยแต่สุดท้ายตัวเขาเองจำเป็นจะต้องปรับราคาไม่เช่นนั้นผู้ประกอบการก็อยู่ไม่ได้แล้วก็เชื่อว่าหากราคาหมูหน้าฟาร์มทะลุขึ้นกิโลกรัมละหนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะผู้ประกอบการก็จะต้องปรับราคาหมูย่างเพิ่มขึ้นไปอีก ก็ต้ออืมงปรับขึ้นไปอีกก็
ละ ห้าร้อยถึงห้าร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นแต่หากมากกว่านี้เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องหยุดดำเนินกิจการชั่วคราว เลยนะคะ ส่วนใหญ่พูดอย่างนี้ร้านหมูปิ้งหลายๆร้านบอกว่าถ้าหมูแพงกว่านี้ถ้า เกินทะลุสองร้อยวันนี้มันทะลุไปแล้วใช่ไหมล่ะสอง ร้อยมันไปสองร้อยยี่สิบเราสังเกตว่าร้านหมูปิ้งหลายๆร้านหยุดนะ เพราะว่ามัน อืม ค่ะ
บอกว่าทุกร้านเนี่ยเดือดร้อนหนักเหมือนเหมือนกันหมดด้วยนะคะโดยราคาหมูหน้าหน้าฟาร์มเนี่ยแบ่งออกเป็นสองขนาดเขาบอกว่ามีไซส์ขนาดทั่วไปเนี่ย จะอยู่กิโลกรัมละเจ็ด เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด บาทส่วนหมูขนาดเล็กเนี่ยจากเดิมอะค่ะราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาทตอนนี้ปรับไปนะคะอยู่ที่
แล้วเสียงดังสนั่นวันไหวในช่อง๓

เข้าไปเพื่อกดทับแผลในช่องคลอด แล้วคุณหมอก็บอกว่าเชื่อว่าพยาบาลน่ะน่าจะเอาผ้าเนี่ยออกมาไม่หมด แต่ว่าก่อนจะออกจากโรงพยาบาลเนี่ยกำชับผู้ป่วยแล้วนะให้มาหาหมอถ้ามีอาการผิดปกติ ซึ่งผ้าก๊อซที่พบได้ออกจากร่างกายแล้วก็จะไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใดเนี่ยนะฮะอันนี้ คือคุณหมอแจ้งมาแบบนี้ผอ.อืม อืมแจ้งแบบนี้ แต่ในมุมของเธอเองเธอก็บอกว่า จริงๆแล้วนี่นี่คำถามคือพยาบาลเป็นคนเอาใส่แล้วหัวหน้าห้องคลอดเป็นคนเอาออก สังเกต
ปลามีสีอะไรถ้าติดเชื้อขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ บอกว่าสื่อสารกับคนไข้แล้วคนไข้ไม่เข้าใจสื่อสารตอนไหนโรงพยาบาลจะรับผิดชอบยังไงถ้าคนไข้ติดเชื้อ นี่คือมีคำถามมาแบบนี้นะครับแต่ทางผอ.ท่านก็บอกมาบอกว่ากำชับ คนไข้แล้ว บอกว่าถ้ามีอาการผิดปกติให้มาหาหมอ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่า อันนี้มันอยู่ในนั้นยังไง มันอยู่เข้าไปได้ยังไง คือคือประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่ามีอาการ

ของชื่อเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามาจากคนสมัยก่อนที่เชื่อกันว่าช่วงระยะเวลานี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เชื่อมต่อกันระหว่างโลกมนุษย์กับโลกที่สามค่ะซึ่งพูดผีปีศาจเนี่ยจะออกมาในช่วงนี้ ผี บางตนเนี่ยที่เป็นแบบตายท้องกลมหรือตายพร้อมลูกเนี่ยก็จะพากันออกมาซัก อื ม
ผ้าแล้วก็ตากผ้าอ้อมของลูก เขียนอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยถามว่าคุณเคยสังเกตกันไหมอย่างเวลาที่เราหลับกันในช่วงแบบเย็นๆอย่างเงี้ยเวลาโพเพอย่างเงี้ยค่ะคุณจะรู้สึกเหมือนโดนผีอำมีการฝันร้ายตื่นมาก็มีอาการปวดหัวรุนแรงบางรายถึงขั้นเป็นไข้ไม่สบายกันเลยทีเดียวนั่นเพราะว่าวิญญาณที่อยู่บริเวณนั้นต้องการจะมีอ๋ อ ร่างกายเป็นของตัวเอง

ทั้งหมดแล้วเนี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน นี่เฉพาะวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ อุณหภูมิก็ยังอยู่ในโหมดของความหนาวเย็นแม้จะไม่หนาวแบบสุดขั้วแต่ก็ทำให้รู้สึกถึงความหนาวได้ค่ะซึ่งอุณหภูมิวัดได้ต่ำสุดบนยอดดอยนะคะเก้าองศากิ่วแม่ปานสิบองศาแล้วก็ที่ทำการสิบเอ็ดองศาส่วนการจราจรต้องบอกจริง
มีรถขึ้นมาจำนวนมากจริงๆทั้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานคอยช่วยอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่นะคะก็ทำให้รถไม่ติดมากแต่ก็ต้องขับอย่างระมัดระวังเนื่องจากว่าอากาศปิด ที่เราเห็นเนี่ยบางทีขับรถแล้วเหมือนเป็นหมอกอย่างเงี้ย วิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็จะลดลงดังนั้นการขับรถขึ้นเขาก็จะต้องระมัดระวังหลายคนก็อยากไปสัมผัสอากาศหนาวกันนะเนาะ ต้องขึ้นดอยอย่างดอยอินทนนท์ อืม

มีการโพสต์ภาพสวยให้แฟนคลับได้ร้องว้าวไปตามกันล่าสุด

รุปว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพอะ ที่นั่นก็มี ไม่วัดเอ่ออะไรนะ โอ้แถวบางลำพูอะ วัดอิน ไหนคะ วัดอิน วัดอินอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือเขาบอกปีเนี้ยบางคนแบบให้พระยืนเหมือนเป็นแบบเป็นการตั้งหลักได้ เป็นเหมือนแบบเขา ใช่วัดบางลำพู วัดอิน
เชื่อกันอย่างนี้ว่าเราจะครบสองร้อยสี่สิบปีกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือหกสิบคูณสี่ก็คือสี่รอบของของบ้านเมืองเราให้ไปแบบว่าไปไหว้พระยืนเนี่ยจะได้ชีวิตจะตั้งหลักได้เขาก็เลยแนะนำกันอย่างนี้หนึ่งถ้าสมมติคุณจะไปไหว้พระยืนเนี่ย เราจะต้องไปไหว้กันที่วัดโพ
หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารเนี่ยนะฮะซึ่งเขาประดิษฐานพระพุทธโลกนาถราชมงราชมหาสมมุติวงศ์
สัพพยันพยัญยูสมัยภูพุทธบพิตรนะครับหรือเรียกกันว่าพระพุทธโลกนาถเป็นพระพุทธรูปเนี่ยนะฮะที่ยืนประดิษฐานมีรูปไหมเอ่ย นะครับอยู่ในพระวิหารทิศตะวันออกหรือบริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถนั่นเองนะไม่มีรูปพระใช่ไหม อันนี้ก็คือวัดโพนั่นแหละ นะฮะหรือ เราจะ
ไปอีกหนึ่งวัด ซึ่งอันเนี้ย ก็เป็นพระยืนเหมือนกันเป็นพระยืนคือพระพุทธรูปปางห้ามญาตินะ อยู่ภายในวิหารเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายของพระอุโบสถนั่นคือวัดราชโอรสนะฮะ วัดราชโอรสสาราสารามราชวรวิหารเนี่ยประดิษฐานพระพุทธรูปปางห้ามญาติเอาไว้อยู่ตรงนี้นะครับก็ไปกันได้หรืออีกวัดหนึ่ง
ก็จะชอบไปกันเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติความสูงเนี่ยห้าวาหนึ่งศอกเลยนะสิบนิ้วประดิษฐานอยู่
ภายในพระวิหารวัดคือวัดสะเกด เพราะวัดสะเกดเนี่ยก็จะมีเลยเป็นพระใหญ่ๆถ้าคุณไปขอเขาเนี่ยเขาบอกให้ไปไหว้ที่

ไทยเขาบอกองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มาก คนไปขอพรเยอะเดินขึ้นบันไดปุ๊บอะค่ะจากตรงตรงตรงที่จอดรถฝั่งนึงเนี่ยเดินขึ้นไปถึงก็จะเจอ เลยวันนั้นตลาดสดพาไปไหว้อยู่แล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเวลาไหว้เขาไหว้ไข่แต่เป็นไข่สีแดงแล้วนะพี่คือเหมือนใส่ สีไปแล้วเปลือกไข่ข้างนอกจะเป็นสีแดงแล้วไหว้แบบสักการะด้วยแบบ อืมอืมอ๋อเหรอเขาไหว้ไข่สี แดง

ไม่รู้ปวดเมื่อยจากอะไรเลย เขาบอกว่าถ้าสมมติวันนี้คุณเริ่มมีไข้คุณเริ่มเปิดโน้ตเปิดตัวมีโอกาสตรวจได้ตรวจเถอะ จริง อืม ถ้าต้องไปพบเจอแบบญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยก็นิดนึงค่ะลองตรวจกันซะหน่อยเนาะเอาไปส่องซุปตาคนดังกันดีกว่าค่ะว่าคนไหนที่มีค่าจ้างในการโพสต์ ตอนหนึ่งโพสต์เนี่ยแพงที่สุดในโลกคุณคิดว่าใคร อันดับที่หนึ่ง

ใช่ไหมดาราใหม่ เป็นพระเอกใหม่ช่องสามไง เออ อ่าค่ะ คือเอาจริงๆหลังๆอะอีพี่เอ็มไม่ปั้นแล้วดาราเพราะธุรกิจร้านอาหารนางอะ จริงนางปั้นดารานางปวดหัว นางบอกเลยอูไปได้ดีมาก
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ได้โคจรมาเจอกันในงานวันเกิดพี่เอนี่แหละสิบสองปีณเดชน์กับอ้ำ
เขาบอกก็เจอกันมาเมื่อตั้งแต่ณเดชน์เมื่อสิบสองปีที่แล้วแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกไม่เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าสาวอ้ำเนี่ยแหละเป็นเจ๊ดันณเดชน์เนี่ยเข้าสู่วงการบันเทิงเขาบอกหากย้อนเวลา
ไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองณเดชน์ได้มีโอกาสมาถ่ายโฆษณาหมากฝรั่งกับอ้ำ เออจริงๆอะ อื มผลงานชิ้นแรกใน ชีวิตของณเดชน์เลย เนี่ยนะ อ่าเ ป็น ผลงาน ชิ้นแรกเออรู้สึกถ่ายถ่ายมามา

แบบว่าไม่ไม่นั่งเครื่องบินตอนนั้น
เครื่องบินขอนแก่นมันยังไม่เยอะไงนางก็ต้องนั่งรถทัวร์มา cast อย่างเงี้ย แบบดูแบบน้องณเดชน์ ดูแบบดู soft หวานแล้วทำไมพูดถึงเด่นคุณทำไมดูเสียงแข็งๆล่ะ นางเป็นพระเอกที่จับจับต้องได้

ก็มีแต่แต่ไม่ใช่เด่นคุณบางคนอะมามาบ้านฉันอะเธอเสื้อมันเปิดเปิดมาอย่างเงี้ยไปเสื้อเปิดเลยมา เปิดประจำเดือนผู้หญิงมาอย่างเงี้ยจะไม่ให้ด่าได้ยัง ไงแต่ไม่ใช่ เด่นคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะแยะเงี้ยฉันเจอมาสารพัดแล้ว อุ้ย น่าเกลียดคุณอย่าพูดอย่างนั้น คุณจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงไม่ใช่เด่นคุณ คือคนอื่น ไม่ใช่เด่นคุณ
แต่หมายถึงดูเด่นคุณน่ะคุณก็ไปไปอารวาสเขาคุณชอบไปด่าเขา เด่นคุณนี่คือเอไล่ออกจากบ้านไงเธอ อืมแต่ก่อนอยู่กับพี่เออยู่ เมื่อก่อนอยู่หมดเคนภูพงภูภูมิอะไรอยู่หมดแล้วก็สักพักมันก็ค่อยๆออกไง อืม บ้านบ้านดาวนะเมื่อก่อน เขาชอบจัดทุกคนชอบอยู่ดี บ้านดาว ก็เมื่อก่อนถึงบอกเมย์วันเกิดพี่เอเป็นวันเกิดที่สนุกที่
นางแจกเงินแจกทองเธอนางบินอยู่บนฟ้าแล้วนางก็เอาทองโปรยอะไรอย่างนี้นะ พี่เอเขาบอกว่าชอบจัดงานอยู่แล้วถ้าโดยปกติถ้าไม่ได้มีเกี่ยวกับสถาน แต่ตอนนี้นางไม่กล้าให้ใครเข้าบ้านเพราะนางมีหลานตัวน้อยไง ใช่หลาน โอเควันนี้ขอบคุณนะฮะ ลูกโป่งสวยๆนะครับจากบอลลูนอาร์ตด้วยนะฮะเนี่ยเต็มไปหมดเลยตอนนี้ปีใหม่ขยะ เอาละ
สั่งบอลลูนอาร์ตก็ได้ เอ๊ะ ทำไมเสียงแหบๆเนี่ยเจ็บคอเนี่ยแสบ คอเนี่ย ผล ปกติ ผลปกติ ไม่ใช่กลัว อะไรรู้ป่ะกลัวออกมาปุ๊บยินดีด้วยคุณได้ลูกชาย สอง ขีดสองขีดโอ้ย ถูกต้อง นะคะ เมื่อกี้พี่ตรวจผลออกมาว่าไงคะสรุป ไม่นะปกตินะ ก็ตรวจเอทีเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะเธอสวัสดีปีใหม่เพราะเดี๋ยวเธอจะไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอจะไม่ได้มาจัดรายการอีกแล้วเธอ สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชม เออ ไปไหนอะ อยู่สิ ยังอยู่ ยังอยู่ ยัง อยู่ยังอยู่ ชีวิตยังอยู่ไม่ไป ไหน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ว่าเราเจอกันอีกทีก็คือวันที่ ที่สี่เลยนะสวัสดีปีใหม่นะครับมีความสุขมากๆนะครับหนุ่มรักทุกคน แต่พรุ่งนี้เรายังอยู่นะคะ
ชาติยังกลับมาเจอกันได้เหมือนเดิม สวัสดีค่ะ ไปกันก่อนแล้วครับสวัสดี